ช่วยนำทางเราไปหน่อยเพราะเราไปไม่ถูก

แต่คราวนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเราใช้ได้สะดวกสบาย
หลังจากนี้เข้าไปใช้แล้วจะงงสับสนหรือเปล่า
เพราะมันมีมือป่วนเข้าไปแก้ไขชื่อของสถานที่
ใช่พี่บุ๊คคือมีการเติมคำว่าลึงพรมรือสีเข้าไปในสถานที่
คุณผู้ชมลองดูหน้าจอเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยวัดตระพังเงินลึงพรม
เราก็งง เอ๊ะ เราจะไปวัดตระพังเงินนะฮะ ซึ่งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ค่ะ
บางที่เหมือนกันวัดช้างล้อมแต่ไปเติมลึงพรมไว้แบบนี้เป็นวัดลึงพรมช้างล้อม
แล้วเราจะไปถูกได้ยังไงนะฮะในเมื่อถ้าเราหาแค่ชื่อวัดช้างล้อม
ใช่อย่างวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนชื่อนะเป็นวัดฤาษีปากน้ำภาษีเจริญ
ถ้าเกิดว่าไปดูนะคะชื่อวัดวาอารามของไทยโบราณสถานถูกแก้ไขเปลี่ยนชื่อใหม่
โดยมีการเติมคำว่าลึงพรมและคำว่ารือสีเข้าไปในชื่อสถานที่เหล่านั้นค่ะ
อย่างเช่นอย่างที่พี่บุ๊คบอกไปส่วนหนึ่งนะคะอย่างเช่นประสาทปรางกู่ที่จังหวัดศรีสะเกด
ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นลึงพรมปราสาท ลึงลึงพรมปราสาทปรางกูบ้านขวาวที่จังหวัดมหาสารคาม
ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นลึงพรมกู่มหาธาตุนะคะ ยังไม่หมด วัดดังทางภาคเหนือจังหวัดบ้านเกิดพี่บุ๊ค
วัดพระธาตุดอยสุเทพ ปกติเนี่ยชื่อวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารใช่ไหม นี่ค่ะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น ครับ ใช่ฮะ
วัดฤาษีพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร นั่นสิคะส่วนวัดในกรุงเทพอย่างวัดปากน้ำภาษีเจริญก็ จะมีฤาษีมาทำไม
ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฤษีปากน้ำภาษีเจริญ วัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐมก็ถูกเปลี่ยนเป็นวัดฤษีศรีสะทอง เนี่ยค่ะ ครับ
นอกจากจะเปลี่ยนชื่อสถานที่แล้วนะคะที่ตั้งของบางแห่งเนี่ยในไทยเนี่ยก็ถูกแก้ไขว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
เช่น ปราสาทตาเมืองธม จังหวัดสุรินทร์ถูกเปลี่ยนสถานที่จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ไหนคะจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหม
มันเปลี่ยนไปอยู่กัมพูชาซะงั้น คนโพสต์ยังระบุว่าพยายามเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนชื่อให้กลับมาเป็นเช่นเดิม เอานะฮะ
แต่ว่าบางสถานที่เนี่ยยังแก้ไขไม่ได้ เขาบอกว่าคือชื่อไม่ตรงกับที่ที่ขึ้นทะเบียนโบราณสถานไว้
หากใครอยู่ใกล้โบราณสถานแห่งไหนที่ถูกเปลี่ยนชื่อดังกล่าวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้คือช่วยกันแก้ไขโดยการใส่รูปถ่าย แก้ไขชื่อให้กลับมาเดิมนะคะ เป็นดังเดิมค่ะ
หรือมีคนเข้าไปขอเคลมสถานที่ซึ่งตนคิดว่าอาจจะเป็นกรณีที่สองนะคะที่มีการเข้าไปแก้ได้แบบนี้